ผมคิดว่าการเกิดขึ้นของแต่ละเวทีนั้นเป็นการแสดงออกในความคิดและความเชื่อในหลักการและปรัชญาของแต่ละกลุ่มเอง
ซึ่งเขามีสิ่งไหนที่อยากนำเสนอก็นำเสนอได้นะครับแต่คิดว่าการที่เกิดขึ้น เกิดขึ้นโดย โดยโดยโดยแต่ละฝ่ายเอง
ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นก่อนแล้วเราจะเกิดเหตุการณ์นี้ตามหลัง
คือบรรยากาศจะไม่เป็นแบบนั้นคือเรารู้สึกว่าและเราจะไม่ทำให้บรรยากาศเป็นอย่างนั้นพี่เข้าใจถูกไหม

อ่าลีล่ะคะคือบรรยากาศมันจะไม่เป็นแบบนั้นใช่ไหมคะ
คือถ้าถามว่าปะทะไหมผมว่าไม่ถึงขั้นปะทะนะเพราะว่าพี่พี่จอมขวัญนึกภาพ
นี่ไม่ได้หมายถึงกายภาพนะบรรยากาศนะ
ผมใช่คือพี่ลองนึกถึงสภาพความเป็นจริงของของปัจจุบันเนี่ยฮะ
คือนึกภาพตามก็คือมีครอบครัวครอบครัวหนึ่งใช่ไหมฮะ
ลูกอยู่ฝั่งประชาชนปลดแอกฝั่งประชาชนปลดแอกใช่ไหมฮะ
พ่อแม่อาจจะอยู่ฝั่งไทยพักดีอย่างนี้ฮะ
ซึ่งสมมุติว่าถ้าเกิดมันจะไปเผชิญหน้ากันนั่นสงครามลูกพ่อแม่ลูกเหรอฮะมัน
มันก็ไม่ถึงขั้นนั้นเพียงแต่ว่าถ้าฝั่งนู้นจะนำเสนอข้อมูล
สมมุตินะฮะอย่างในเรื่องของสถาบันพระมหากษัตริย์เหมือนที่ในช่วงเบรกแรกที่คุณฟอร์ดได้พูดไปว่า
ต้องการที่จะให้พระมหากษัตริย์อยู่ใต้รัฐธรรมนูลเพื่อดำรงความสง่าสถาพรต่อไป
แต่ซึ่งทางผมกลับมองว่าการ ออกมาของกลุ่มของพวกเขาที่กับคำพูดเหมือนมันย้อนแย้งกันนะ
ในขณะที่แบบว่าคำพูดเหมือนว่าจะให้สถาบันอยู่ใต้ธรรมนูลเพื่อยังคงความสถาพรสืบต่อไป
แต่การกระทำอย่างเงี้ยฮะเป็นการด่าทอจับจ้วงหรือใส่ร้ายเช่นป้ายที่เราเห็นเงี้ย
คุณจะมาบอกว่าเป็นฝีมือใครคนนี้ผมไม่รู้แต่
ถุยน้ำลายใส่พี่อยู่อย่างเงี้ยแต่ผมบอกว่าเนี่ยผมทำเพื่อผมจะยกเกียรติให้พี่จอมขวัญสูงขึ้นอย่างเงี้ยฮะ
พี่ว่ามันมันเรื่องมันไปด้วยกันได้ไหมฮะในขณะที่
ลียกตัวอย่างว่าปัจเจกบุคคลคนเดียวกันเหรอหรือลีกำลังจะบอกว่าคือมวลรวม

เพราะว่าเวลาเราโยนไปหาเขาเนี่ยเราโยนเป็นลักษณะมวลรวมถูกไหมคะ
คือเวทีและคนที่มาร่วมเวทีซึ่งถือเป็นคนละคนนะ
คือผมหมายถึงคนที่มาร่วมอะฮะ
มันมีบางคนบางหมายถึงว่ามันมี
เข้าใจได้เข้าใจได้คือบรรยากาศทำให้เรารู้สึกมันก็ไม่น่าสบายใจ
ต่อให้คำพูดที่เขาพูดถึงเขาจะพูดแบบนี้
ขออนุญาตไม่ใช่อะไรขอขมวดเดี๋ยวเวลาไม่พอ

มาที่ฟอร์ดให้ฟอร์ดพูดประเด็นนี้ให้จบค่ะ
ครับอย่างบนเวทีเรามี agenda ชัดเจนนะครับ
สาม ข้อเรียกร้อง สอง จุดยืนหนึ่งความฝันของเรา
เราชัดเจนตรงนั้นณส่วนของเวทีและผู้จัดคณะประชาชนปลดแอก
ไม่ได้ ทำอะไรนอกเหนือไปจากกรอบสามสองหนึ่งตรงนี้
แต่ว่าสำหรับผู้ชุมนุมที่เขามาชูป้ายเนี่ย
เราต้องยอมรับว่าเราอยู่ในสังคมประชาธิปไตยและ
เคลื่อนไหวของเราเรายึดถือคุณค่าประชาธิปไตย
ดังนั้นสิ่งหนึ่งคุณค่าหลักคุณค่าหนึ่งที่เราต้องเคารพ

ดังนั้นเนี่ยเราคิดว่าเราไม่มีอำนาจใดไปห้ามเขาว่า
คุณจะต้องห้ามเขียนคำนู้นห้ามเขียนคำนี้คำนี้ห้าม
คือมันนอกเหนือกรอบที่เราจะไปแทรกแซงสิทธิส่วนบุคคลของเขาได้
ส่วนในเรื่องของคำเนี่ยก็คือเป็นความรับผิดชอบของผู้ชุมนุมเอง
ที่จะต้องรับผิดชอบคำที่เขาชูขึ้นมาเอง
แต่ทางนี้หน้าที่ของเราคือเราต้องเคารพเสรีภาพในการแสดงออก
ทีนี้ขอนิดเดียวค่ะให้พูดได้ทันทั้งสี่คน
นะคะไปเริ่มที่มายก่อนคือข่าวรัฐประหารข่าวรัฐประหาร
เราเราคิดว่ามันเป็นไปได้แค่ไหนตอนนี้ค่ะ
เอาสั้นแต่ละคนปิดท้ายเนาะ ครับ ก็จริง
คิดว่าคิดว่ารัฐคงไม่ใจเอ่อคิดว่าทางกองทัพอาจจะไม่ใจร้ายกับเราขนาดนั้นนะคะ
ในการที่จะทำรัฐประหารทั้งที่เรามีจุดยืนชัดเจนว่าเราไม่เอารัฐประหาร
เราบอกเขาชัดเจนแล้วว่าเรารับไม่ได้กับการรัฐประหาร
คือเขาควรจะต้องหยุดพฤติกรรมแบบนั้นสักที
แล้วทางกองทัพหรือว่าทางรัฐเองก็ควรที่จะต้องรับฟังประชาชน

แล้วถ้าสมมุติมันเกิดขึ้นเราเตรียมแผนไว้ยังคะ
ก็ถ้าเขาอยากจะมายึดอำนาจรัฐที่มาจากประชาชนก็ก็ก็ลองดูค่ะ

ยังไงคะชาญถ้าสมมุติเกิดรัฐประหารจุดยืนของเราคืออะไรคะ

ก็ รัฐประหารนะครับจุดยืนก็คือว่า
ว่า มันมันเหมาะสมหรือไม่
ซึ่งหลายคนอาจจะบอกว่าเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมแล้วแต่ว่าจะคิด

ครับไม่ไม่มีความคิดเห็นเกี่ยวกับการรัฐประหาร

ครับผมว่าการทำรัฐประหารในตอนนี้ไม่ใช่การกระทำอันชาญฉลาด
เราอยู่ในสังคมประชาธิปไตยอยู่ในระบอบประชาธิปไตย

ทั้งเชิญพี่น้องประชาชนมาร่วมกันขัดขวาง

และเราจะทำให้การผู้ที่พยายามก่อการรัฐประหาร

นี่คือจุดยืนว่าเราไม่เอารัฐประหารอย่างแน่นอน
ไม่ว่าจะกรณีหรือเหตุผลใดใด ค่ะลีสุดท้ายค่ะ

เลื่อมใสในการปกครองระบอบประชาธิปไตย

อันฮะการรัฐประหารเนี่ย
เราต้องดูก่อนว่าปัจจัยสำคัญเป็นยังไง

มีการประท้วงมันมีการจะปะทะกันเนี่ยฮะทางกองทัพมานะตอนนั้นก็คือ
สำหรับผมคือฮีโร่ณตอนนั้นนะครับเพราะว่าเขามาช่วย
รอบนี้ผมผมยังมองไม่เห็นว่าจะมีปัจจัยอะไรที่

งั้นเดี๋ยวพี่แป๊ะรีไว้ก่อน

ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะลากันไปเลยสวัสดีค่ะ